มาที่นักร้องลูกทุ่งรุ่นใหม่กันบ้างดีกว่า

แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ

ทีละน้อยละน้อย
เฉือนใจมันมีแต่รอยแต่รอย อะไรอะไรเออนะคะ

คุณผู้ชมต้องบอกว่านี่ไม่ต้องแนะนำตัวอะไรกันยืดยาว
เพราะว่าดังมากมากยุคนี้ต้องนี่เลยต้องให้จริงสำหรับนิวคันที่ค่ะ
แต่บอกเลยว่าสี่หนุ่มนิวคันที่เนี่ยเขาไม่ได้มีดีแค่ร้องเพลงเท่านั้นนะ
วันก่อนไปเจอที่งานแฟชั่นดังระดับประเทศ ทั้งสี่หนุ่มนุ หล่อทั้งสี่
เอ็มโบกีต้าแล้วก็ตินตินไปร่วมงานด้วย
จัดเต็มแต่งหล่อไปเลยคุณผู้ชมแหมเห็นหนุ่มลูกทุ่งมาร่วมงานแฟชั่นแบบนี้
ก็เลยแบบอ่าไหนลองโพสต์ท่าหน่อยซิ
ลีลานายแบบจะเป็นยังไงคุณขาบอกเลย

เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะเลยถามไปว่านอกจากงานร้องเพลงแล้ว
ถ้าต้องปรับโหมดมาเป็นนายแบบอะไรแบบนี้ไหวหรือเปล่านิวคันทรี

ด้วยนะครับ พี่เอ็มเคยมีประสบ

ครับบ้างได้เดินในการประกวดแล้วก็ได้เดิน
ตอนนั้นตอนที่ยังไม่ได้เป็นนักร้องก็มีรับงานเดินเดินเดินแบบด้วย

รอดูนะคะสักโชว์ปังแบรนด์ไหนสนใจหนุ่มๆพร้อมแล้วนะคะ

ส่วนเรื่องงานเพลงค่ะเฉือนใจตอนนี้ใกล้พุ่งสู่สามล้านวิวเข้าไปแล้ว
เป็นอีกหนึ่งเพลงที่กระแสดีไม่แพ้กับซิงเกิลแรกเลยนะคะ
หนุ่มเนี่ยปลื้มเลยนะคะพร้อมฝากขอบคุณ เอฟ ซี
สำหรับการซัพพอร์ตที่ดีมาโดยตลอดค่ะ
ส่วนงานโชว์ตามงานต่างนะคะทั้งสี่หนุ่มปลื้มใจสุดเลย
ที่งานหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยนะคะไปโชว์ตัวงานที่ไหนเนี่ย
ร้องเพลงที่ไหนจัดเต็มเกินร้อยตลอด
หนุ่มบอกว่ามีความสุขมากครับพี่
พอเราเห็นแฟนๆมารออย่างเงี้ยแล้วแฟนๆเรียกชื่อเรา
มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าต่อให้เราง่วงในวันนั้นนะเราเหนื่อยนะ

แล้วมันแบบมันแบบเราก็ชื่นใจแล้วแล้วเราก็ดีใจแล้ว
ที่แฟนแบบมาตั้งหน้าตั้งตารอเรา
สงกรานต์ก็คือแบบว่าโดนัทยังมีรูแล้วสาดน้ำได้
สาดน้ำได้เลย ครับ ได้ เลยครับ แบบ

เราจะเปียกวันละประมาณ สี่ห้ารอบก็ยังไหว
เออ กลัวที่ไหนเข้ามาเลยงานปังเข้ามาเลย